อีกเรื่องหนึ่งค่ะมาดูกันต่อกรณีผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยเสียชีวิต
ซึ่งแฟนสาวของเธอก็ไปแจ้งแอดมินแหม่มโพดำ
บอกว่าควีนตอนนี้สงสัยเหลือเกิน
เพราะว่าแฟนนุ่มที่เสียชีวิตเนี่ยดูแล้วสภาพร่างกายคือร่องรอยมีบาดแผล

ข้างหลังแล้วก็ตามแขนเยอะมากเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางด้านอธิบดีกรมราชทัณฑ์พอรู้ปั๊บก็สั่งให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็มีการย้ายผู้ที่เกี่ยวข้องให้มาปฏิบัติงานที่ส่วนกลางก่อน

นี่แหละที่คุณผู้ชมเห็นเป็นต้นเรื่องของเหตุการณ์นี้
เรื่องนี้ถือว่าสะเทือนวงการเรือนจำเลยนะ
เพราะว่าในเรือนจำมีซ่อมมีซ้อมหนัก

ใช่แล้วก็นักโทษคนนี้เขากำลังจะพ้นโทษจากเรือนจำแล้ว
พอมาอีกวันนึงเนี่ยก็เขาเรียกว่า

เจ้าหน้าที่เรือนจำบอกว่าแฟนของเธอเสียชีวิตแล้ว

ดังนั้นก็เลยทำให้ผู้หญิงแปลกใจสิคะ
เพราะว่าอ้าวตอนที่ไปเยี่ยมแฟนไปเจอแฟนนี่

แล้วแผ่นหลังเนี่ยโอ้โหมีแต่รอยช้ำเต็มหลังไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่แหละที่ทำให้เป็นข้อที่เธอยังติดใจอยู่
แขนซ้ายก็มีรอยเขียวช้ำรอยถลอก
หลังหูซ้ายที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้เป็นรอยคล้ายกับถูกตี
ข้อมือสองข้างก็มีรอยเหมือนโดนมัด
นิ้วมือก็ช้ำบวมขาก็มีรอยเหมือนถูกตี
ซึ่งเบื้องต้นผู้คุมบอกว่าโดนซ่อม
ซ่อมหรือว่าซ้อมมันคือการฝึกวินัย
มีทั้งหมด สิบแปด คนนะที่โดนซ่อม
แต่เธอก็สงสัยอ้าวแล้วทำไมแฟนเธอถึงเสียชีวิตคนเดียวล่ะ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบาดแผลที่พบตามร่างกายเนี่ย
มันไม่สอดคล้องเลยกับที่เจ้าหน้าที่พูดเพราะว่า
ถามว่าซ่อมซ่อมยังไงเจ้าหน้าที่บอกว่าให้กลิ้ง
เขาก็เอ๊ะทำไมกลิ้งแล้วมันถึงมีบาดแผลเยอะขนาดนี้
แต่ทีนี้คุณผู้ชมผลการชนะสูตรเบื้องต้น
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
คือแจ้งมาบอกว่าเสียชีวิตเนื่องจากขาดอากาศหายใจ
เพราะว่าสำลักอาหารแล้วก็มีบาดแผลจำนวนมาก
ทีนี้ประเด็นเธอก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทางแพทย์
ซึ่งหมอเขาก็บอกนะคะบอกว่ากรณีนี้นะนะ
เรื่องของการสำลักอาหารมันเกิดขึ้นได้
สมมุติถ้าเกิดว่าโดนกระทำรุนแรงกับร่างกาย
อาหารที่อยู่ในกระเพาะมันก็อาจจะมาอุดหลอดลม
แล้วก็บาดแผลต่างที่อยู่ในร่างกาย
อาจจะโดนซ้อมหรือเปล่า
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนัน
อธิบดีกรมราชธรรมก็ยอมรับบอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย
พอรู้แล้วรับไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ทำร้ายผู้ต้องขังจนเสียชีวิต
เบื้องต้นก็ได้รับรายงานจากนายกริจวงเวท
ผู้บัญชาการเรือนจำกลางสมุทรปราการ
ว่าทางเรือนจำเนี่ยมีการสืบทราบว่าผู้ต้องขังที่เสียชีวิตไปเนี่ย
เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดไงคุณ
มียาเสพติดเข้ามาในเรือนจำเพราะว่าได้รับจดหมาย
บอกเป็นนักโทษชายที่นำยาเสพติดเข้ามาในเรือนจำ
อืมคือในซองจดหมายก็มียาเสพติดอยู่
ดังนั้นทางเรือนจำเองก็เลยเรียกตัวมาสอบสวน

แต่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าทางเรือนจำกระทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ทำให้ผู้ต้องขังรายนี้เสียชีวิต
แต่ยังไงก็ตามนะคะกรมราชธรรมก็จะมีการตั้งคณะกรรมการ

รวมถึงมีการเรียกทางด้านผู้บัญชาการ
เรือนจำกลางสมุทรปราการมาสอบข้อได้จริง
แล้วบอกด้วยระหว่างนี้สั่งย้ายก่อน
ให้มาปฏิบัติราชการที่กรมราชธรรม
ระหว่างที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบ
เพราะว่าการซ้อมทรมานผู้ต้องขัง
ถือว่าเป็นเรื่องที่ขัดต่อนโยบายของกรมราชธรรม
ไม่ใช่เฉพาะพบเรือนจำกลางสมุทรปราการนะ
ที่โดนสั่งย้ายก็มีเจ้าหน้าที่อีกสี่นาย
ที่ต้องเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่กรมราชธรรม
ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนนะฮะ
ใช่แล้วก็คืออย่างที่บอกค่ะ

หรือว่ากระทำการใดที่เป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย
บอกว่าการซ้อมทรมานนักโทษ
เป็นเรื่องที่ขัดต่อนโยบายของกรมราชธรรม
ประกาศห้ามไว้เด็ดขาดอยู่แล้ว
ไม่ให้ผู้คุมทำการซ้อมทรมาน
กระทำการใดที่เป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
และที่สำคัญกรมราชธรรมจริงมีวิธีการในการลงโทษนักโทษ
รูปแบบต่างที่ไม่แตะเนื้อต้องตัวเลย
เช่น เช่น สมมุติว่าผู้ต้องขังทำผิดแบบไม่แตะเนื้อต้องตัว

หรือว่าให้ไปออกกำลังกาย
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าไปพบว่าทำอะไรที่มันผิดกับกฎหมาย
มันก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายล่ะ

พอรู้ข่าวนี้รับไม่ได้นะฮะก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตลายนี้ก็คือ
นายพัฒนาจิรพงศ์บุญยเสมาอายุ สามสิบสี่ ปี
ค่ะแฟนสาวเธอก็เสียใจมากเพราะเพิ่งโพสต์บอกว่า
เพิ่งถูกขอแต่งงานไม่นานแล้วก็มาเจอเรื่องนี้

แล้วก็อยากจะให้รายนี้เป็นรายสุดท้ายด้วย